สัปดาห์หน้าก็สงกรานแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

กะจุดอยู่นะคะเดี๋ยวรอเพื่อน confirm อยู่นะคะ
ระหว่างเปียกจากน้ำที่เขาสาดมากับเปียกจากน้ำฝน

เพราะว่าอากาศจะได้ไม่ร้อนถ้าฝนตกลงมา

สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ

สงกรานเนี่ยจากการตรวจสอบบริเวณตอนกลางประเทศไทยเนี่ยนะครับ
แถวภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานคร
ฝนมีโอกาสตกแต่ว่าตกน้อย
แต่ว่าพื้นที่ที่ยังคงมีโอกาสตกอยู่ก็คืออีสานตอนบนเหนือตอน
เพราะว่าในช่วงสงการจะเป็นช่วงที่มีมวลอากาศเย็นแผลลงมาพอดี
แต่ว่าจะไม่หนักแล้วก็ไม่แรงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้
ดังนั้นถ้าเกิดตกก็ตกบริเวณอีสานตอนบนแล้วก็เหนือฝั่งตะวันออกนิดๆเท่านั้น นะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ก็ฝนหลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะลดลง
วันนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าจะตกหนักที่สุดนะครับ
แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องของหลุมยุบด้วยนะครับ
ก็โอ้โหสร้างความแตกตื่นเพราะว่าลักษณะช่วงนี้เป็นช่วงที่มีฝนตกลงมาเยอะนะครับ
โพรงใต้ดินที่ข้างใต้มีลักษณะเป็นโพรง
หรือว่าก่อนหน้านี้เป็นพื้นดินที่แห้งไม่มีน้ำมา
เวลาเขาเจอน้ำหรือว่าอะไร มาอย่างรวดเร็วเนี่ยจึงทำให้เกิดการสลายตัวด้านในได้ก็เลยเกิดการยุบมาแบบนี้ เพราะว่าที่ตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนชุมพรที่รายงานกันเหมือนแรงสั่นสะเทือนเนี่ยกรมอุตุเขาว่าไงนะคุณ กรม
ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว แต่ว่าเป็นผลของ หลุมยุบดินยุบนะฮะ
ที่เกิดจากในใต้ชั้นดินนะฮะ
ก็ช่วงนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ
ก็คือสถานการณ์ฝนตอนนี้เนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ

สิ่งที่เราจับตามาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ
ลักษณะลมวนนะครับลมหมุนหรือว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ

จะเหนียวนำทำให้เกิดฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ
คาดการณ์ว่าในช่วงวันเสาร์นี่นะครับ
ก็จะค่อยลงสู่บริเวณทะเลอันดามัน
แล้วก็เบี่ยงเข้าไปบริเวณอ่าวเบงกอต่อไป
นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของ บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ

คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะ

ก็จะแถวชุมพรนี่นะครับระนองนี่นะครับ
ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นๆตามมาได้
ดข้ามจากอ่าวไทยแล้วก็เลยไปอันดามันเยอะเลย

เน้นบริเวณตอนบนของภาคใต้นี่แหละครับ
ทีนี้มาดูลักษณะการตกของฝนกันหน่อยนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนก่อตัวค่อนข้างหนานะครับตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างเน้นๆบริเวณฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็บริเวณทางตอนบนอาจจะตกหนักแถวๆบริเวณจังหวัด
นอง จังหวัดชุมพรประจวบคีรีขันธ์นอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานคร
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
คำนวณต่อไปครับเป็นช่วงวันเสาร์นะครับ
จากการตรวจสอบก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่แต่ว่าก็จะลดลงนะครับ
วันอาทิตย์ครับจะพบว่ากลุ่มฝนนั้นถูกดูดไป
บริเวณกลางอ่าวเบงกอค่อนข้างเยอะนะครับ
สำหรับใครที่จะเตรียมตัวไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงสัปดาห์วันสงกรานต์
ทีนี้มาดูกราฟิกต่อไปครับ
กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้มีการคาดการณ์ว่าโอกาสการเกิดฝน

คาดการณ์ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนมีสองช่วงเวลาด้วยกัน
ช่วงแรกอยู่ช่วงประมาณบ่ายโมงไปจนถึงบ่ายสองโมง
ครับ ตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอีกหนึ่งช่วงก็คือช่วงเย็นๆนะครับ
ช่วงห้าโมงไปจนถึงหนึ่งทุ่ม
ใครที่ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งขับรถขับราในช่วงดังกล่าวก็

ส่วนมากเลยแหละเพราะเลิกงานพอดีเนี่ย ห้าโมงเย็น ถึงทุ่มนึงแล้ว นั่น น่ะสิ
ฝนตกด้วยวันนี้ ฝนก็ชอบมาตอนเลิกงาน
ฝนเขาก็เลิกงานเหมือนกัน

นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีมาช่วยดับร้อน
นะครับนอกจากเรื่องของฝนแล้วที่ได้เน้นย้ำตั้งแต่เมื่อวาน
ในคืนวันพรุ่งนี้จะมีปรากฏการณ์
ดาวพฤหัสที่เราจะเห็นชัดที่สุด
ใครสนใจก็สามารถให้จะมองขึ้นบนท้องฟ้า

ช่วงเวลากี่โมงแล้วหันหน้าไปทางทิศไหน
สำหรับใครสนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอย้ำอีกทีหนึ่ง
แล้วกันสามารถที่จะสังเกตด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจนนะครับ
โดยที่ดาวพฤหัสจะขึ้นทางขอบฟ้า
ทางทิศตะวันออกบริเวณกลุ่มดาวหญิงสาว
ตั้งแต่หกโมงยี่สิบสามนาทีเป็นต้นไป

เวลาหกโมงสิบสี่นาทีตอนเช้า

แฟนรายการที่เป็นแฟนคลับของคุณคุปตนัน

ตั้งแต่หกโมงเย็นจนหกโมงเช้าเลยได้ไหม

สำหรับอุณหภูมิในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่

สำหรับใครที่จะวางแผนเดินทางในช่วงสงครานนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป